เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าคลิปนี้เป็นยังไงนะฮะ
นึกว่ามีแต่ที่จีน เออเราก็อยากรู้นะ นะ ค่ะ ใช่
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นพื้นที่ซอยพัฒนาการ สามสิบสอง ในกรุงเทพนี่แหละ ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูหน่อยว่าเอ๊ะตกลงยังไงนะถนนมาสร้าง ตัดบ้านหรือบ้านมามาสร้างขวางถนน
แต่ถ้าเกิดจะมาสร้างบ้านตอนที่ถนนมันขึ้นแล้วมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม นั่นน่ะสิคะ
เอาแล้วทำไมถนน มันตัดมาผ่านหน้าบ้านอยู่หลังเดียวโดดๆอะ นี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับอยู่ที่ซอยพัฒนาการสามสิบสองนะครับ ค่ะ
เราไปตรวจสอบแล้วพบว่าจะเป็นจุดที่อยู่บนถนนที่ตัดขึ้นใหม่นะฮะ ถนนเนี่ย บ้านจะอยู่บนถนนอยู่หนึ่งเลนนะจากสี่เลนนะครับ
คุณวันดีกับคุณพยาวเป็นสองพี่น้องนี่ฮะเธอบอกว่าอย่าง
ครับครอบครัวของเธอเนี่ยมาสร้างบ้านมาอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่
นู่นอะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่เธอบอกมีเอกสารยืนยันสองห้าสี่ศูนย์ เมื่อก่อนเนี่ยบ้าน
ก็ไม่ได้เล็กขนาดนี้ด้วยนะมันจะมีพื้นที่ข้างบ้านอีกแต่
พื้นที่บางส่วนตอนนี้เนี่ยอันนี้เธออ้างนะเธอบอก เนี่ยของ
เดิมเป็นอย่างนี้มันตกไปอยู่ในจุดของในทุนหมดแล้วนะเธอ
เองก็ไม่อยากมีปัญหาไปสู้กับเขาไม่ไหว ตัดไปตัดมาเหลือแต่
พื้นที่เท่านี้ที่เป็นตัวบ้านเท่านี้เธอบอกเท่านี้ก็เท่านี้
แต่เธอไม่ไปไหนเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านตรงนี้มีสามร้อยสี่ร้อยหลังคา
เรือนถูกไล่กันไปเรื่อยผมไม่แน่ใจว่าไล่แบบไหนอะไรยัง
ไงนะหรือว่าจะขายอะไรยังไงก็ไม่รู้ต้องรอฟังข้อมูลที่ชัด
เจนอีกทีแต่เอาเป็นว่าทางเจ้าของสองคนนี้สองพี่น้องบอกว่า
เขาก็ไปกันเรื่อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะแต่อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ถนนเส้นนี้เพิ่งสร้างเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็เสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ปีหกสี่ เธอบอกเธอไม่ไปไหนเพราะเธออยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนเธอห้าขวบ
เพื่อนบ้านไปทีละหลังไปทีละหลังคนในชุมชนตอนนั้นก็พยายามประท้วง
สู้กับในทุนเรื่องถนนในอนาคตเธอบอกเธอก็ไม่รู้ว่าบ้านจะเป็นยังไง
แต่เอาเป็นว่าเธอบอกเธอจะอยู่อย่างนี้จนกว่าจะอยู่ไม่ได้จะอยู่ให้ถึงที่สุดอะ
แต่ทีนี้มันอยู่ในพื้นที่ของเขาเราเลยต้องตัดให้เขาคือเราไม่อยากมีปัญหา ตรงนี้เราอยู่เป็นที่ลำลังอะพี่ ก็มีออกทะเบียนบ้านมีน้ำไฟหลวงอะพี่ ในในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด นี้เราก็จะได้รื้อ ก็มีนายทุนเขาเข้ามา คุยกับเราเจรจากับเราตกใจมากเลยค่ะแล้วก็มีออกเลขทะเบียนบ้าน
ถ้าบ้านหลังนี้ไม่ได้ร้อยล้านไม่ต้องมาคุยกัน ไม่ใช่หนูหนูไม่ได้เอ่ยนะคะพี่ เอา ไม่ใช่ หรอ
หนูเรียกหลังนี้ไปหกล้าน แต่จบกันที่สามล้านหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ร้อยล้านนะคะ ไม่ใช่ อ๋อ
ล่าสุดเท่าที่ฟังคือเธอตกลงกับคนที่เป็นในทุน
ซึ่งก็อาจจะหมายถึงคนที่จะมาเอาที่ไปทำถนนถนนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตกลงได้แล้วนะ เดี๋ยวจะคุยยี่สิบเจ็ดมั้งวันที่ยี่สิบ